แล้วก็ไปทามรุนโชว์ในโซเชียล
ล่าสุดมีการออกหมายค้นไปค้นบ้านพัก
เขาไปเจอหนังสือที่เป็นลัทธิความรุนแรง

ซึ่งคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทารุณกรรมแมวในครั้งนี้นะครับ
โดยหนังสือที่ตำรวจค้นพบเป็นหนังสือวรรณกรรมภาษาญี่ปุ่น
เกี่ยวกับเรื่องของรัฐธิความรุนแรง
ตำรวจก็เลยยึดเอาไว้พร้อมประสานล่ามผู้เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่น

ถึงที่มาที่ไปของวรรณกรรมนี้
ว่าเป็นหนังสือที่คนกลุ่มใดนิยมอ่านกัน

จากนี้ตำรวจก็ยังตรวจยึดหนังสือเครื่องใช้ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
เพื่อนำไปตรวจสอบหาหลักฐานในการเชื่อมโยงต่าง
ซึ่งมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด

ขณะที่สัตวแพทย์หญิงพัฒนันสัจจามรมสัตวแพทย์ประจำวอสด็อกไทยแลนด์
ผลการชนะสูตรทั้งภาพถ่ายซากแมวที่ชัดเจนมากขึ้น
รวมไปถึงมอบหลักฐานที่พิสูจน์การกระทำผิดแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นอะไรบ้าง
ส่งซากแมวไปโรงพยาบาลให้พิสูจน์อีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าการผ่าพิสูจน์สัตวแพทย์ที่ผ่านไปแล้ว

โดยซากแมวตอนนี้ถูกนำไปเก็บรักษาที่กรมประสุทธิ์
แล้วก็จะมีการประสานผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
นำไปเปรียบเทียบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตำรวจนั้นตรวจยึดเอาไว้ได้
นะครับทีนี้คุณผู้ชมคงสงสัยว่า ไอ้หนังสือที่เป็นลัทธิความรุนแรงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวของเราได้รับการเปิดเผยจากผู้กำกับสนเพชรเกษม
จากพันธุ์ตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์
บอกว่าหนังสือวรรณกรรมภาษาญี่ปุ่นทั้งสิบหกเล่มที่ตรวจสอบพบ
มีสองเล่มที่ผู้เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นไปอ่านแล้วแปลแล้วระบุออกมาว่า
เนื้อหาในหนังสือมันสอบไปแนวทางเรื่องของการเปิดเผยวิธีการทารุณกรรม
ทรมานทั้งคนและสัตว์อย่างรุนแรง
มีทั้งภาพและเนื้อหาที่หวาดกลัวครับ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อภาพภาพนิ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์
สาวจีนคนหนึ่งที่เขาถ่ายลงโซเชียลเนี่ยค่ะใส่รองเท้าส้นสูง
เอาลูกแมวมาวางแล้วก็เหยียบ
เขาคาดว่าจะเชื่อมโยงกันและเป็นรัฐธิเดียวกันนะฮะ
ให้กับพนักงานสอบสวนส่งไปตรวจสอบที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วหากหลักฐานไม่มีความชัดเจนสารก็อนุมัติเป็นหมายจับดีเจสัน
โดยไม่ต้องรอการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
เรื่องนี้ก็อยากให้ดูแลเรื่องของจิตใจด้วยนะ
เพราะว่าอาจจะป่วย

แต่จริงครอบครัวเนี่ยก็ต้องคอยดูแลกันด้วย